ยูทูบเบอร์คนดังนะคะดีเจภูมิก็ถูกตัดสินไปแล้ว
สำหรับคดีล่าสัตว์ในเขตอุทยานจำคุกสี่ปี
แต่รอลงอายาสองปีนะคะและต้องรายงานตัวทุกสองเดือน
พร้อมกับการบำเพ็ญประโยชน์สามสิบหกชั่วโมงล่าสุดค่ะ
วันก่อนดีเจภูมิไปรายงานตัวครั้งแรกก็เจออีกหนึ่งปัญหาคุณ
เพราะสารเนี่ยสั่งให้ทำคลิปรณรงค์อนุรักษ์สัตว์ทะเล
รวมทั้งสิ้นสิบสองคลิปภายในระยะเวลาเดือนครึ่ง
คลิปนึงเนี่ยเราเองทำเกี่ยวกับสื่อนี่ก็รู้ดีนะ
มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะแต่เนี่ยสิบสองคลิปเดือนครึ่ง
แต่เจ้าตัวเนี่ยติดอยู่ที่ว่าไม่สามารถเดินทางไปถ่ายทำที่จังหวัดชุมพรได้
ขอสารแล้วแต่ไม่ผ่อนปลนให้ค่ะ
สารสั่งให้ไปทำคลิปเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติ
ดูแลสิ่งแวดล้อมไทยแล้วตอนนี้ผมออกไปไหนไม่ได้
ตอนนี้เขาบอกว่าอยากจะทำในเมืองอะไรก็พยายามหาเหลี่ยมเอา
ซึ่งผมก็เดี๋ยวจะไปลองคิดเหลี่ยมกับทีมงาน
ผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถทำได้ทันไหม
เราสามารถจะทำคลิป คลิปหลากหลายรูปแบบได้ทันแน่นอน
ส่วนประเด็นที่ชาวเน็ตโจมตีว่าดีเจภูมิใช้เส้นสายความรวย
เลยทำให้ผลตัดสินคดีเบากว่าที่คิด
เจ้าตัวแจงนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่าง
และโทษที่โดนเจ้าหน้าที่ก็บอกหนักสุดแล้วนะ
แถมยังเล่านาทีโดนจับใส่กุญแจมือ
เดินเข้าไปฟังคำตัดสินในศาลดีเจภูมิเล่าว่าน้องที่ไปด้วย
ถึงกับร้องไห้กันเลยทีเดียวค่ะ
ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเพราะว่าผมอยู่กับทนายของผม
ทนายก็โอ๊ยพี่ไปกลัวอะไร ถึงเวลาปั๊บเดินเข้าห้อง
กุญแจลงก่อนเลยโซ่ล่าม เดินผ่านห้องขัง
น้องผมน้ำตาไหลเลยนั่งยืนร้องไห้อยู่แล้วพอถึงเวลาของเราก็
คุณดีเจภูมิจะขึ้นมาอย่างนี้
ทำที่แบบว่าน่ากลัวฮะน่ากลัว
เพราะฉะนั้นให้โทษจำคุกสี่ปีปรับสี่หมื่น
แล้วท่านก็ทิ้งจังหวะนานไปนิดนึง
ท่านทิ้งนานมากเลยรู้สึกแบบ จบแล้วเหรอครับ
แต่ว่าโดยการที่ไม่เคยมีคดีอะไรมาก่อนก็เลยให้ลงอาญาสองปี
ก็ช่วงนั้นก็เรียกว่าใช่ครับผม อุจจาระเกือบเล็ดเลยครับผม
คุณผู้ชมค่ะขนาดว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปนั่งฟังคำตัดสินกับดีเจภูมิ
ฟังเขาเล่ายังตื่นเต้นเลยนะนี่แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
กฎหมายก็ยังอยู่เหนือคุณอยู่ดีนะ เอาล่ะนะคะเมื่อทำความผิดยอมรับผิดนะคะ
แล้วก็อย่าท้อในการทำความดีต่อไปแล้วกัน ถูกต้องแล้วค่ะ